อีกหนึ่งมิจฉาชีพค่ะอันนี้ซึ่งหน้าเลยคุณผู้ชม
มีเรื่องให้เจ็บตัวส่งท้ายปีอีกแล้วสำหรับสองนักแสดง

คือทั้งสองคนเนี่ยเขาไปเที่ยวต่างเมือง
มาสู่เนี่ยบินลัดฟ้าไปเที่ยวฉลองปีใหม่ในเมืองอัมสเตอร์ดัมประเทศเนเทอร์แลนด์นะคะ
แต่ก็เกิดเรื่องขึ้นโดยมาสุได้โพสต์ในไอจีว่าคืนนั้นเจ้าตัวลงเครื่องและนั่งรถเข้าเมือง
พอลงจากรถปุ๊บก็โดนกลุ่มมิจฉาชีพรวบจากด้านหลังพยายามแย่งกล้องที่คล้องคอ
พอสลัดหลุดได้พวกนั้นรีบขึ้นมอเตอร์ไซค์ขับตามเจ้าตัวก็วิ่งสี่คูณร้อยเข้าโรงแรมที่ใกล้ที่สุดนะคะ ค่ะ
ของเนี่ยไม่ถูกเอาไปหรอกนะแต่ได้แผลมาคุณผู้ชมดูแผลเนี่ย โอ้นี่ไง
เพราะว่าโดนกระชากไงส่วนน้องน้ำหวานค่ะลงไอจีเตือนว่าเจอเหตุการณ์คล้ายกับมาสุ
แต่โชคดีค่ะเธอตั้งสติร้องให้คนช่วยและรีบวิ่งหนีจึงไม่ถูกฉกของไปและไม่เจ็บตัวด้วย
งานนี้ทั้งสองฝากเตือนนักท่องเที่ยวให้ระวังตัวนะคะเก็บของมีค่าให้มิดชิดจะได้ไม่เจอกับเหตุการณ์แบบที่ทั้งคู่เจอ
คือเอาจริงนะมิจฉาชีพส่วนใหญ่ส่วนใหญ่นะคะเขาจะดูลักษณะของคนคนที่ไม่คุ้นเคยคนที่เป็นลักษณะนักท่องเที่ยว
นั่นแหละคือเป้าหมายของเขาอันนี้ต้องระมัดระวังจะไปเที่ยวต่างแดนนะ ใช่ไปเที่ยวยังไงก็กระเป๋าเนี่ยติดตัวตลอดนะคะกอดเอาไว้แน่นๆเลยเพราะว่ามันสำคัญมาก
คือวันก็เดินอย่างนี้ ฝากเตือนกันเอาไว้ด้วยนะคะ